ทุกผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมที่ลบบุรีลบบุรีนี่ก็หนัก
นี่ผู้สื่อข่าว เป็นน้องผู้สื่อข่าวที่เป็นประชาชนในลบบุรีนี่แหละ
แต่น้องบอกขอสวมวิญญาณนักข่าวรายงานสถานการณ์น้ำหน่อยเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ
ถึงขั้นแบบดำน้ำแล้วก็มุดขึ้นมารายงานข่าวเลยนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อยนะครับวันนี้เราได้คุยกับเธอแล้วนะครับ
หมี่จังหวัดลบบุรีนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ เนื่องจากฝนตกจากพายุ
เตี้ยนหมูนะคะที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่าสองวัน และก่อนหน้านั้นก็เป็นฤดูฝน
ทำให้ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะทำให้ปริมาณแม่น้ำในลำคลองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและ
มีน้ำที่ไหลมาสมทบจากอำเภอโคกสำโรงอีกด้วยทำให้น้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ เดิมทีแล้วรถไถ จะเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจร แต่
ตอนนี้รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะเป็นเรือร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดิฉันรันธิดาสุขโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ นี่ รันธิดาสุขโตเจ้าของบ้าน มุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ

โอ้โหเห็นไหมฮะแล้วข้าง

ใช่คนเห็นคลิปนี้ก็ชื่นชมน้อง

ยอดวิวนี่สองแสนกว่าครั้งแล้วนะฮะ

คือแหวกทุกมิติในการรายงานสถานการณ์น้ำท่วม

เคยมาฝึกงานที่ไทยรัฐทีวีนะฮะ

เห็นพี่ยุทธ์คุณสรยุทธ์จีบทาง
แข่งกันจีบตอนนี้มีคนอยากได้น้องไปทำงาน
พี่ยุทธบอกจะชวนไปรายงานข่าวด้วย

คือตอนปีห้าสี่เราสองคนก็ลงพื้นที่เนาะ

เรายังไม่ได้มุดน้ำไปกับน้องเลยนะคะ

น้องทามนะคะนางสาวรันชิตาสุขโตอายุยี่สิบ

แต่เมื่อวานกลับบ้านที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
แล้วก็ไปเจอกับน้ำท่วมพอดีบ้านเธอเนี่ยท่วมสูงเมตรกว่า
ก็ต้องใช้เรือเธอบอกว่าก็เธอเป็นคนฮาฮา
เป็นคนชอบสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ไม่อยากให้ผู้ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วม
น้องก็บอกว่าเนี่ยหนูนะเคยเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ที่ไทยรัฐทีวีนะตำแหน่งผู้สื่อข่าว
แล้วน้องบอกว่าก็นำเทคนิคการรายงานข่าว
ได้เรียนรู้จากพี่ผู้สื่อข่าวนั่นแหละ
มาปรับใช้ก็เลยลองดำลงไปในน้ำก่อน
แล้วก็มุดขึ้นมารายงานข่าว
คลิปนี้ก็อย่างน้อยก็ยังดีที่ทำให้แบบทุกคนมีเสียงหัวเราะ
แล้วก็เห็นว่าแบบได้เข้าใจ
ถ้าถามว่าอยากเป็นนักข่าวไหมก็ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นค่ะว่าจะอยากเป็นนักข่าว
แต่ว่าโดยส่วนตัวทำเนี่ยเคยฝึกงานที่สำนักข่าวมาก่อน
เคยฝึกงานที่ไทยรัฐค่ะ เป็นผู้สื่อข่าว
ก็เลย พอทำได้แล้วพอเข้าใจว่าเราต้องพูดยังไงก็เลยลองรายงานข่าวดูเล่นๆค่ะ
คุยกับเพื่อนว่าทำเล่นๆ เพื่อนก็พูดเล่นเออแต่เราทำจริงเราก็มุดน้ำขึ้นมาไปเลยสิคะก็มุดไปเลยสิคะ

ใช่ค่ะและอย่างที่บอกค่ะนอกจากจะชื่นชมน้องทามแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลเอ็นดูน้องหมาค่ะเราก็ถามน้องว่าเอ๊ะน้องหมาชื่ออะไร ทำไมโอ้โหให้ เออ
ความร่วมมือได้ดีเยี่ยมจริงๆเลยเจ้าจีโม่อายุสิบเอ็ดแล้วนะอายุสิบเอ็ด ใช่ค่ะก็เนี่ยกินนอนอยู่บนเรือก็วิ่งเล่นไม่ได้มีแต่น้ำไงคะตอนเนี้ย สิบเอ็ดปีแล้ว
น้องบอกว่าตอนนี้มีสำนักข่าวบางสำนักติดต่อให้ไปเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนาม
น้องบอกเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนค่ะ
Create ดีทีเดียว จริงๆ เดี๋ยวเราต้องบอกภูริพัฒน์บุญนินอะไรสิริวัณรักษัตริย์ของเราอะ เดี๋ยวต้องลองบ้างละ มุดน้ำบ้าง มุดน้ำ